จากพื้นที่ต่างจังหวัดมาดูกันต่อในกรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับ
อย่างที่เกริ่นเอาไว้ว่าตกมาต่อเนื่องเกือบจะทั้งวันเลยนะครับในกรุงเทพมหานคร
ล่าสุดนี้ผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำก็คาดการณ์นะครับว่า
กทมเองต้องเจอกับฝนตกเนี่ยอาจจะเจอถึงช่วงค่ำนี้และอาจจะตกหนักด้วย
เบื้องต้นเนี่ยตลอดทั้งหมดของพื้นที่เกินครึ่งครับฝนตก
และณขณะนี้เองตรวจสอบเบื้องต้นจุดอ่อนน้ำท่วม สิบเก้า จุดยังไม่มีรายงานน้ำท่วมขังนะครับ
โดยนายสมพงษ์เวียงแก้วผู้อำนวยการสำนักการระบายน้ำกรุงเทพมหานครเปิดเผยบอกว่า
สภาพอากาศในพื้นที่กรุงเทพมหานครวันนี้ครับ
จะมีฝนตกกว่าร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั้งหมด
คาดการณ์ว่าฝนจะตกมากไปจนถึงช่วงค่ำวันนี้นะครับ
ขณะเดียวกันก็ฝั่งเฝ้าระวังสถานการณ์บริเวณน้ำท่วมขังซ้ำซาก
โดยเฉพาะจุดอ่อนน้ำท่วม สิบเก้า จุด
คือพื้นที่ฝั่งพระนครก็ได้แก่เขตบางเขน
บริเวณถนนแจ้งวัฒนะจากวงเวียนหลักสี่นะครับ
ไปจนถึงหน้ามหาวิทยาลัยราชพัฒน์พระนคร
เขตหลักสี่ถนนแจ้งวัฒนะจากคลองประปาถึงซอยศูนย์ราชการ
เขตจตุจักรครับบริเวณถนนรัชดาภิเษก
เขตบางซื่อคือถนนประชาราชสายสอง
เขตดุสิตครับลานพระบรมรูปทรงม้าฝั่งสวนอัมพรและถนนราชวิถี
เขตราชเทวีก็คือบริเวณถนนพญาไทถนนศรีอยุธยา
เขตพระนครนะครับถนนสนามชัย
ส่วนเขตสัมพันธวงศ์ก็จะอยู่บริเวณถนนเจริญกรุงถนนเยาวราชบริเวณนั้น
เขตสาธรณ์ครับก็จะอยู่ย่านถนนจันทร์ถนนสวนพลู
และเขตมีนบุรีก็คือถนนสุวินทวงครับ

คราวนี้มาดูพื้นที่ฝั่งธนบุรีกันบ้าง
มีพื้นที่จุดอ่อนน้ำท่วมเช่นเดียวกัน
เขตตลิ่งชันถนนฉิมพลี
เขตบังแคร์ถนนเพชรเกษม

เขตบางขุนเทียนถนนบางขุนเทียน
และเขตทุ่งครุถนนประชาอุทิศ

ยังไม่เกิดปัญหาน้ำท่วมขังบนถนนสายหลัก
แต่ว่าเจ้าหน้าที่ยังคงสั่งเฝ้าระวัง

ก็เพิ่มเครื่องสูบน้ำกว่า สี่สิบ เครื่อง
เพื่อเร่งการระบายลงสู่คลองครับ
พร้อมเจ้าหน้าที่ประจำจุดอ่อนที่มีน้ำท่วม

แล้วก็แก้ปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะครับ
นอกจากนี้คุณผู้ชมครับท่อระบายน้ำของกรุงเทพมหานคร

หากว่าฝนตกในปริมาณเกินกว่า หกสิบ มิลลิเมตร

เกิดน้ำท่วมขังรอการระบาย
เจ้าหน้าที่จะเร่งระบายน้ำภายในเวลา สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง
สำหรับบริเวณที่เกิดปัญหาน้ำท่วมขัง
คุณผู้ชมสามารถจะแจ้งไปได้ที่สายด่วน